ส่วนเรื่องนี้ปฏิหารไม่เกิดแต่ขอให้ความยุติธรรมมีอยู่จริงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทหารยศสิบเอกเมาปลิ้นมาเลยค่ะเมาหนักมาก
แล้วขับรถมาพุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ที่เขามากันสามคนพ่อแม่ลูกจอดติดไฟแดงอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะชนเต็มแรงลากไปอีกประมาณเกือบห้าสิบเมตร
ขับทับร่างคนเป็นแม่แล้วพยายามจะขับหนีด้วย
พลเมืองดีต้องปาดหน้าเอาไว้ค่ะถึงจะยอมหยุด
เหตุการณ์นี้พ่อและแม่ตายทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนลูกสาววัยแปดขวบได้รับบาดเจ็บ
แต่ลูกตอนนี้คือพ่อแม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
สภาพคือชนกระแทกอย่างแรงเลยนี่เขาจอดติดไฟแดงกันหมดเลยนะคะ
แต่รถของทหารสิบเอกรายนี้นอกจากไม่จอดไม่เบรกแล้ว
ก็คือเหยียบมาเต็มคันเร่งคุณผู้ชมลองดูคลิป
เนี่ยค่ะ ชนเต็มเต็มเลย ของกระจายเลยอะ
พ่อแม่ลูกสามคนกระจายไปคนละทิศคนละทาง
พ่อกับลูกสาวกระเด็นตกลืมอยู่กลางถนน
ส่วนแม่นี่ติดอยู่กับกันชนหน้ารถของทหารคนนี้นะคะ
เหตุการณ์ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นแยกไฟแดงหน้าสนามกีฬากลาง
สมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีค่ะ
คือมีกล้องอีกมุมนึงให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
คือจะเห็นเลยว่า คุณแม่เนี่ยหลังจากถูกชนกระเด็นไปตอนแรกเนี่ย

ยังเห็นว่าคือเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเธอยังมีลมหายใจอยู่

ซึ่งตอนนั้นรถของสิบเอกรายนี้จอดหยุดนิ่งแล้ว
ตอนแรกชาวบ้านก็นึกว่าเออคงคุณผู้ชมดูนี่
ชนปุ๊บใช่ไหมเนี่ยร่างของคุณแม่คือติดหน้ารถมา
ส่วนลูกกับพ่อเนี่ยกระเด็นตกถนนไปข้างหลัง

ขับ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนพลเมืองดีต้องไปปาดขวางเอาไว้เพื่อให้เขาหยุดรถนะคะโอ้โ ฮ
คือเขาบอกโอ้โหนี่คือตั้งใจหนีใช่ไหม
หลังจากนั้นกู้ภัยเอ่ยรถพยาบาลเอ่ยมากันหลายคันเลยนะคะ
ให้การช่วยเหลือพ่อแม่ลูกทั้งสามชีวิตนำส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกพ่อกับแม่เสียชีวิตค่ะ
ในทุนเห็งคำวัยสี่สิบเก้าปีคนพ่อ
นางซุ้ยหลังเซียวแทร่จางวัยสี่สิบเอ็ดปีคนแม่
เสียชีวิตทั้งคู่นะคะส่วนลูกสาวเด็กหญิงเพ็ญนภา
เห็นคำค่ะน้องรอดตายหวุดหวิดแต่อาการสาหัสถึงขั้นโคม่า
คู่กรณีขออนุญาตอ่านชื่อเลยนะคะ
สิบเอกสถาพรกองโกยอายุสามสิบปี
เป็นทหารสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คนนี้เจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะในขณะที่คนอื่นสาหัสและตายนะคะ
เขาบอกว่าตรวจสอบรถของผู้ก่อเหตุคุณดูสิอะ
นี่คือรถของสิบเอกรายนี้สิบเอกสถาพรยับเยินไปหมด
แต่ที่หน้ากระจกเห็นเขาบอกว่ามีสติ๊กเกอร์สังกัดหน่วยงานทหาร
เอาไว้เพียบเลยค่ะนี่ก็ไม่รู้นะคะว่าสังกัดที่ไหนยังไงบ้าง
ไว้เยอะเลยค่ะ แล้วระยะจุดที่ชนเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นจากกล้องวงจรปิด
มันคือแยกไฟแดงมุ่งหน้าอำเภอแม่ริมนะคะชนปุ๊บลากร่างไปอีกกระเด็นไปอีกเกือบห้าสิบเมตร
แล้วก็ขับเหยียบทับร่างคนเป็นแม่อีก
แล้วขับต่อด้วยสภาพยับเยินอีกเกือบสี่ร้อยเมตรอะ

พลเมืองดีต้องไปปาดหน้าถึงจะยอมจอด
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้านะคะ
ถนนเส้นเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนมุ่งหน้าไปอำเภอแม่ริม
ยังมีข้าวของที่ครอบครัวของคนตายใช้ทำมาหากินกระจัดกระจายอยู่กลางถนนอยู่เลยอะค่ะ
ตำรวจสพช้างเผือกก็ลงพื้นที่วัดระยะเก็บหลักฐานจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย
รถของกลางนะคะไม่ว่าโอ้โหคุณเนี่ย
อุปกรณ์ทำมาหากินเห็นเปลือกไข่ที่แตกเมื่อกี้ป่ะ

นี่ตำรวจเก็บชิ้นส่วนทั้งหมดนะกันชงกันชนซากรถยนต์ต่าง
รถทั้งสองคันถูกนำไปเก็บไว้ที่โรงพัก
ชิ้นส่วนเหล็กของมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของผู้ตายเนี่ยกระเด็นหลุดออกมา
คือครอบครัวนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรรู้ไหมคะ
เขาขายโรตีและน้ำแข็งใสค่ะ
ทำมาหากินทุกอย่างพังยับเยินนะคะ
ด้านหน้ามีเบาะนั่งที่เป็นของเด็กด้วยก็คือของลูกสาววัยแปดขวบ
รถคันก่อเหตุสภาพก็ยับเยินเหมือนกันค่ะ
ไฟแตกกระจกแตกด้านหน้าพังเสียหายกันชนก็ยับเยินหักเข้าไปเลย
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เธอบอกว่า
ตอนนั้นเธอจอดติดไฟแดงอยู่หน้าสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
ได้ยินเสียงโครมแบบดังลั่นเลยค่ะ
แล้วเห็นเลยกับตาว่ามีร่างคนลอยกระเด็นตกลงที่พื้น
ยกมือถือโทรหากู้ภัยกับตำรวจเลย

ถึงได้รู้ว่าอุ๊ยมีผู้หญิงและผู้ชายถูกชนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางอีก
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกัน

เขาลากแม่ไปแล้วเขาก็เหมือนชะลอให้ให้หลุด

แล้วก็คือโชคดีที่ว่ามีพลเมืองดี
พี่พลเมืองดีเขาขับรถไปไปปาดขวางไว้
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคิดดูดิ

เขาเมาถึงขนาดที่ว่าตาปือ

ก็คือเขาบอกว่าเขาเป็น

แต่ว่าไม่รู้ว่าค่ายไหนสังกัดไหนยังไงใช่

คนก่อเหตุพร้อมกับแม่และผู้บังคับบัญชา
รับทราบข้อกล่าวหาและให้ปากคำนะคะ
เขาบอกตาสิบเอกสถาพรยังปลืออยู่เลยนะคะ
ยังปลืออยู่เลยเพราะเมื่อกี้นี้พลเมืองดีบอกว่าไง
ตอนลงมาทรงตัวแทบไม่อยู่ตานี่ปลือมาเลยคือเมายับอะครับ
ซึ่งระหว่างตอนที่หลังจากที่สอบปากคำไปสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
จังหวะที่สิบเอกสถาพรออกมาจากห้องสืบสวน
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อเท็จจริง

ครับขอโทษครับเดี๋ยวไปบริจาคเลือดก่อน

เมามาขนาดนี้บริจาคเลือดได้เหรอคะไม่ได้นะคะแอลกอฮอล์คุณ
คือเขาไม่ตอบไม่เป็นไรคุยกับตำรวจก็แล้วกันนะคะ
คือทางด้านของผู้กำกับการผู้กำกับการสพช้างเผือกบอกว่า
สอบปากคำสิบเอกสถาพรแล้วเขาบอกเขาดื่มมาหนัก
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลเท่าไหร่รู้ไหมคะ

เนี่ย สี่ร้อยสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณจะไปบริจาคเลือดเหรอคะ
อย่าเลยนะคะอันตรายคนอื่นเขา

เรื่องต้นโดนข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บ

เดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ส่งตัวสู่สารทหาร
เพราะว่าทหารถ้าทำผิดก็ต้องขึ้นสารทหารนะคะ
ด้านครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตอนนี้เสียใจมากไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
สารที่สุดก็คือน้องวัยแปดขวบ
พ่อแม่เสียชีวิตแล้วน้องจะอยู่กับใคร
เพราะตากับยายน้องก็เสียไปนานแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวครอบครัวต้องคุยกันว่าจะยังไงกันต่อ
แล้วทีนี้มันมีข้อมูลออกมาว่าหลังจากเรื่องราวนี้ออกไปค่ะ
ชาวเน็ตที่เขาเป็นคนเชียงใหม่
เขาบอกอ๋อเห็นป้ายทะเบียนผมไม่แปลกใจเลยที่เป็นคันนี้
เคยจะชนกับมันอยู่สองสามทีเหมือนกัน
กูยกให้คันนี้คือคันอันตรายเลยตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่
จำทะเบียนมันได้แม่นไม่ใช่แค่เมาเหล้าเลยชน
แต่เพราะขับรถได้อาเฮียสุดแล้ว

คนอื่นอื่นก็คือเข้ามาคอมเมนต์กันบอกว่าอื้อหือ

ฝากต้นสังกัดฝากตำรวจทุกอย่างให้มันเกิดความยุติธรรมขึ้นด้วยก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเสียชีวิตไปสองแล้วน้องผู้หญิงยังสาหัสโคม่าอยู่เลย